มีวัดมาแนะนำที่จังหวัดอ่างทอง

ใครที่ไปทำบุญวัดนี้
ชื่อบุญก็คือทำบุญผ้าป่าหนึ่งร้อยบาท
แต่ได้บุญอาจจะรวยเป็นเศรษฐีในปีหน้า

สลากกินแบ่งรัฐบาลมาหนึ่งใบด้วย
แต่ทีนี้จะถูกหรือไม่ถูกอีกเรื่องหนึ่ง

พระเกจิชื่อดังในจังหวัดนครปฐมค่ะ

เพื่อให้โชคลาภในช่วงสิ้นปีนี้นะคะ

เป็นเกจิดังเป็นเจ้าอาวาสของวัดนี้

คุ้มครองพระพุทธเจ้าและประธานพรให้โชคให้ลาบ
เทศกาลคริสต์มัสและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เมื่อวานนี้มีประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีค่ะ
โดยเอาของมาไหว้นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยมะพร้าว
ไข่ไก่สดมาร่วมถวายในงานเมื่อวานนี้ด้วยค่ะ
พาไปเสี่ยงโชคผ่านการทำบุญ
ที่บอกไปเมื่อสักครู่ชื่อว่าวัดอบธมในตำบลยี่ล้น
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
คือในวัดมีงานประจำปีอยู่แล้วนะคะ

เป็นงานกราบไหว้นามัศกาลขอพรหลวงพ่อทองใบถิตะจิตโต
และศักระสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด

แต่ทีนี้ผ้าป่าปีนี้ฮือฮาค่ะ
ชื่อผ้าป่าทำบุญผ้าป่าหนึ่งร้อยบาท
กับทางวัดมีสิทธิ์ได้โชคถึงหกล้าน

โครงการร้อยลุ้นล้านเหรอ
ร้อยลุ้นล้านร้อยลุ้นล้านตั้งชื่อโครงการให้วัดเรียบร้อย
โดยวัดเอาสลากินแบ่งรัฐบาลใส่ซอง

ให้ชาวบ้านได้เลือกทำบุญเสี่ยงโชค

รายได้จากการทำบุญทอดผ้าป่าแบบนี้ทั้งหมดเลย
จะเอาไปบูรณปฏิสังขรวัด

แต่ว่าเงินที่ได้ทั้งหมดเข้าวัดหมดเลย

ลอตเตอรี่ใบละแปดสิบบาทก็เข้ากับ

หากลบกันแล้วก็เท่ากับเราทำบุญยี่สิบบาทนะ

พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในวัดก็สบายเลย

เอาไปเลย๘๐บาทเหมาไปเลย
กรรมการวัดนะคะก็คือนายอัศวินพันน้อยเนี่ย
บอกว่าจัดงานประจำปีทอดพระป่าสามัคคี

ปีนี้ก็เลยอยากจะสร้างสีสันความแปลกใหม่
รวมการทำบุญเสี่ยงโชคเข้าไป

ก็คือนำสลากกินแบ่งรัฐบาลมาปักไว้
ทำบุญไปร้อยหนึ่งหยิบไปเลยหนึ่งใบนะคะ
ซึ่งเป็นงวดของงวดแรกของปีหน้า
งวดแรกของปีหน้าถ้าทำบุญตอนนี้รอลุ้นไป
ปีหน้าเดือนมกราคมงวดแรกของมกราคมเลย

เพราะว่าเดือนนี้เดือนนี้ก็ย้ำกันอีกที

เรื่องการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
วันที่ สามสิบ ธันวาคมนะฮะมีการออกรางวัลนะนะครับ
มีการออกรางวัลเท่ากับเดือนนี้มี๓งวดแล้ว
วันที่หนึ่งวันที่สิบหกวันที่สามสิบธันวาคม
แสดงว่างวดต่อไปก็คือวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ด มกราคม

ก็งดการออกสลากเริ่มเป็นวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
เท่ากับเดือนมกราคมปีหกหนึ่งจะมีการออกสลากแค่ครั้งเดียว
แล้วก็ไปลุ้นกันต่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์

ซึ่งงานนี้มีชาวบ้านให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก

เขาก็บอกว่ามีภาพภาพถ่ายของหลวงพ่อทองใบเนี่ยนะคะ
ให้พุทธศาสนิกชนได้เช่าทำบุญด้วย
เพราะว่าหลวงพ่อทองใบเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดัง
มรณภาพมาแล้วยี่สิบปีแต่สังขารไม่เน่าเปื่อยนะ
แล้วก็พบว่าเกษาหรือผมของหลวงพ่อเนี่ย
งอกยาวออกมาหนวดเคราก็งอกออกมาที่ใต้คาง

ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้ขอพรเป็นระยะค่ะ
คุณผู้ชมตั้งใจทำบุญทำดีอย่างไรในช่วงปีใหม่นี้
ก็ได้นะฮะสองช่องทางที่เราติดต่อกันนะครับ